สวัสดีครับติดตามเรื่องรอบขอบสนามกับผมไกรสอนเกษสมนะครับ
ชนะใครมาหกเกมก็บุกไปแพ้การท่าเรือนะครับ
ก็ให้สัมภาษณ์พาดพิงถึงสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
กรณีเพิ่มทีมตกชั้นในฤดูการนี้ครับ
หลังจบเกมโคชเต้ให้สัมภาษณ์ว่ารูปเกมยังถือว่าสู้ได้
แต่เมื่อเจอความกดดันก็เสียประตูง่ายจึงเป็นฝ่ายพ่ายแพ้
และเมื่อถูกถามถึงชัยนัทฮอนบิลทีมหนีตกชั้นด้วยกัน
ที่คว้าชัยนัดแรกด้วยการบุกไปชนะเชียงรายยูเนเต็ด

โดยพาดพิงถึงสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
ที่กำหนดให้ไทยลีกซีซั่นนี้ตกชั้นเพิ่มจาก สาม ทีมเป็น ห้า ทีม
ซึ่งเขาไม่เห็นด้วยมาตั้งแต่แรกแต่ก็ต้องดิ้นรนต่อไปเพื่ออยู่รอดให้ได้ครับ
ถ้าตกชั้นห้าทีมปัญหาก็จะเกิดขึ้นอีกเยอะ นะครับ
ไม่ว่าจะเป็นเด็กตกงาน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของปัญหานอกสนามอีก
เพราะฉะนั้นผมเป็นคนหนึ่งที่ผมค้านหัวชนฝาว่า
ที่สิ่งที่มันทำเนี่ยมันทำบ่งบอกถึงว่า
คุณกำลังมองลีกว่าลีกตกต่ำหรือเปล่าถึงลดที
นี่คือคำถามไปถามกันเอง
ถ้าลีกยังยังคิดว่าเชิดหน้าชูตาได้ในระดับอาเซียน

เหตุผลคือรายวัฒน์ใช้แม่งสิบสี่คนเหมือนเดิม
เจ้าตัวก็บอกสู้เต็มที่นะครับจนกว่าบอร์ดบริหารจะบอกให้พอ
ออกมาแสดงความไม่พอใจการทำหน้าที่ของผู้ตัดสิน
ในจังหวะที่สหรัฐอยู่เย็นถูกเดชาสร้างดี
สไลด์จากด้านหลังจนล้มในเขตโทษ

หรือว่าผู้ตัดสินที่ สี่ และ ห้า หลังประตู
แต่ผู้ตัดสินที่หนึ่งไม่ได้เข้าไปขอคำปรึกษา
จากผู้ตัดสินหลังประตูที่เห็นเหตุการณ์ชัดเจน

รวมถึงยังบอกอีกว่าผู้ตัดสินไม่คิดที่จะปกป้องสหรัฐ

จนขาหักและพักยาวเมื่อปีที่แล้วครับ